คุณผู้ชมมีการตั้งใจจะทำอะไรในช่วงวันหยุดยาวไหม ครับ
เป็นการตั้งใจทำอะไรที่เปลี่ยนนิสัยตัวเอง
ให้ไปในทิศทางที่ดีขึ้น

ยายจ่อยที่ระยองโอ้โหแกนี่ขี้เมานะ
เมาแอบางทีก็ไปหลับกลางถนนแบบนี้
จนกระทั่งวันนี้ไม่เป็นแบบนั้นแล้ว
แต่ก่อนอื่นถ้ายังจำไม่ได้ให้ดูภาพสมัยที่ยายจ่อยยังเป็นเหมือนเดิมอยู่

ยายหลบเข้ามาหน่อยสิ
ไปเดินทำไมกลางถนนน่ะ กลางถนนมันไม่ปัญหาเลยล่ะ เดี๋ยวรถชน ชนดอกใช้ตรงก่อน ยายรถมา ไม่ต้องกลัวต้องตายแล้วก็แล้วไป โอ้โห ยาย รถมายาย
ระวัง แล้วยายเมายายไปเดินกลางถนนแบบนี้ เดินกลาง

เส้นแบ่งถนนพอดีเลย รถคันดำเมื่อกี้ต้อง

ก็บอกไปนะระหว่างคุยกับทีมข่าวเล่าไปยิ้มไป
ทุกวันนี้นะยายมีความสุขมากไม่ทุกข์ร้อนเลย
ไม่ได้เดือดร้อนเศร้าใจอะไรจนต้องมาดื่มเหล้า

โอ้โห ยายแล้วทำไมเปลี่ยนตัวเองได้อะ
อ๋อยายอะฟังช่างภาพจิตอาสาคนหนึ่ง
ชื่อนางสาวนายิกาจะมาคอยตามยายนะมาช่วยเหลือยายทุกครั้งเลย
เวลายายไปเมาเนี่ยไปหลับบนถนนเนี่ย
นายิกานี่แหละก็พายายไปนอนที่บ้าน
ดูแลจนอดเหล้าได้แบบทุกวันนี้นี่ไงครับคุณนายยิกาครับ อ่าครับ
แล้วพอยายกลับมาอยู่กับลูกช่างภาพคนนี้แหละ
คุณนายิกานี่แหละนะ แนะนำให้ยายยายทำข้าวคั่วไหม ฮะ
ทำพริกป่นขายไหม เออ สอนทำไม่พอช่วยหาลูกค้าให้ด้วย
ทีนี้ขายดิบขายดีเลยคุณผู้ชมทุกวันนี้
ยายจ่อยใช้ชีวิตอย่างมีความสุขไม่เหงาด้วยไง
ไม่เครียดและไม่ต้องดื่มเหล้าด้วยเพราะฟังคุณนายิกานี่แหละครับ
เยี่ยมเลย ดีใจ
บ่ค่อยลำบากนะ อืม ซื้อเขาได้
ถังหนึ่งแล้ว เพิ่นให้ไปซื้อกับเขาว พูดนิดนึงจะกลับไปกินเหล้าไปเล่นการพนันอีกไหม

บ่ไปอีกแล้วได้ทำเนี่ย สัญญาเลยไหมยาย สัญญาแต่อย่างที่ว่านอนนอนฟังวิทยุเขาบ่มีวิทยุก็อ่านหนังสือ
จบแม่ก็ดูมวยนะแมลงสองทุ่มก็นอน
เออ มีความสุขแล้วเสียมวยอยู่คนเดียว เสียมวยอยู่คนเดียว มีความสุขเนอะ นี่ยายจอยบอกไม่เครียดแล้ว

คนละคนกับที่เดินกลางถนนเมื่อกี้เลยนะ

บางทีก็ดูมวยหัวค่ำตกค่ำหน่อยก็เข้านอนแล้ว
บางทีก็ฟังธรรมะอ่านหนังสือไป

ส่วนคุณนายิกาเนี่ยช่างภาพจิตอาสาที่มาช่วยเหลือยายจ่อยเนี่ย
คุณผู้ชมเขาก็บอกนะว่าเธออยากช่วยเหลือยายจ่อยอยู่แล้ว
ก็เลยเข้ามาดูแลและพายายไปเลิกเล่า
จนกระทั่งยายเนี่ยพลิกชีวิตได้อีกครั้งหนึ่ง
เปลี่ยนจากขี้เมากลายเป็นคนขยันทำมาหากิน
ดีใจได้เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้ยายจ่อยเนี่ย
มีชีวิตที่เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น
เชื่อว่าการช่วยแบบนี้ยั่งยืนกว่าการขอรับบริจาคอีก
คุณผู้ชมนี่แหละที่เราบอกว่าเลิกเล่าเข้าพรรษา

เปลี่ยนชีวิตอะไรได้ถ้าลดได้ลดเลิกได้เลิกไปเลย
แล้วกลายเป็นว่าตังค์ที่เคยไปจ่ายตังค์เป็นค่าเหล้า
ตอนนี้สร้างรายได้สร้างอาชีพ
เป็นทำทุนนะเป็น ทุนไว้ทำข้าวคั่ว ทำพริกขาย อีก ถูก ต้อง ใช่ ใช่
เมื่อกี้ที่ดอมถามบอกว่า ตั้งใจอะไรแล้วก็จะทำให้ได้

คุณพาสีตาบอกว่าจะงดข้าวเย็นค่ะ
คุณภาชิตาฟังเบิร์ตนะครับ เบิร์ตเองก็เคยทำนะครับ ครับ
ข้าวงดครับเส้นก๋วยเตี๋ยวมาบ้างล่ะ
อะไรกินอย่างอื่นแทนบ้างล่ะหนักกว่าเดิมอีกนะครับ
ทำไม่สำเร็จขอให้ทำสำเร็จนะครับคุณภาสิตาฮะ